วันก่อนที่เราอ่านข่าวไปตอนที่ก่อนที่จะเดินทางไปสหรัฐ

นี่หน้าอย่างนี้แหละสั่งแล้วไม่ทำ

แล้วก็คุยกับอธิบดีอธิบดีกรมประสุทธิ์ใช่ไหม

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าด้วยนะ

นำเข้าหมูเถื่อนมาสอบค่ะ

คือตอนนั้นน้ำแข็งจำได้เลยว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สอง
คือกลุ่มในทุนที่ในอาทิตย์นี้จะมีความคืบหน้าเพราะว่าต่อให้หนีไปเมืองนอกประสานมาจะมามอบตัวแล้ว
เดี๋ยวเขาต้องไปหาความเชื่อมโยงต่อว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
เป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามสองบริษัท
นายธนกฤษอายุสี่สิบสองปีทั้งคู่เนี่ยเป็นพ่อลูก

ผู้สั่งการนำเข้าเนื้อหมูเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักร

นี่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
ก็ติดต่อขอมอบตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เจ้าหน้าที่ก็มีการคุมตัวมาสอบช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
พันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหากมลออกมาเปิดเผยค่ะ
บอกว่าผู้ต้องหาพ่อลูกสองคนนี้ให้ความร่วมมือดี
รายละเอียดเนี่ยยังไม่ขอเปิดเผยนะ
แต่ว่าเกี่ยวข้องกับการอายัดของกลาง
คือหมูเถื่อน เจ็ดจุดห้า ตันที่โกดังจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็มีการสอบปากคำค่ะ
เพื่อให้ทราบว่านำเข้าเนื้อหมูแช่แข็งมาจากที่ไหน
แล้วส่งจำหน่ายไปยังที่ไหนบ้างจะได้ขยายผลต่อ
แล้วหลังจากนี้จะได้ประสานไปยังปปงด้วย
คาดว่าจะเริ่มยึดทรัพย์ผู้ต้องหาภายในเดือนนี้
พ่อลูกคู่นี้ค่ะอย่างที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มที่สองคือเป็นในทุน
ที่สั่งให้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งคือใครล่ะ
บริษัทชิปปิ้งนำหมูเถื่อนเข้ามาในประเทศ
โดยบริษัทของผู้ต้องหาเนี่ย มีเงินหมุนเวียนหลักร้อยล้านบาท
แล้วก็เป็นเจ้าของหมูเถื่อน สามสิบสาม ตู้คอนเทนเนอร์
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกอายัดไว้ทั้งหมด
กลุ่มนี้ที่ต้องไล่บี้ไล่จี้ทั้งหมดเนี่ย
คือกลุ่มชิปปิ้งสองคือกลุ่มในทุน
และสามก็คือคนที่ทำธุรกิจห้องเย็นตู้แช่ต่าง
ที่มีการแช่เนื้อหมูเถื่อนต่างเหล่านี้
มันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่าคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ทำไมพี่ เขาบอกว่าไอ้การเข้าไปจับผู้ต้องหาเรื่องของหมูเถื่อนเนี่ย
อาจจะมีการดึงเกมให้มันล่าช้า

เมื่อวานนี้ครับ คุณอัดเนี่ย
เอาเอกสารเกี่ยวข้องกับคดีหมูเถื่อน
รับผิดชอบเอามาให้สื่อดูเลย

ตอนบ่ายมีหมายจับในสี่หมาย

คุณอัจฉริยะบอกว่าคดีหมูเถื่อนเดิมเนี่ย

มีการโอนเก้าคดีไปให้กองภาษี
พันธุ์ตำรวจตรียุทธนาแพร่ดำ

และกระทบถึงกำหนดการเข้าค้น

ยักษ์ใหญ่คุณผู้ชมต้องย้ำว่ายักษ์ใหญ่

พระนครศรีอยุธยา

ไม่สามารถดำเนินการได้ครับ

แล้วก็มีการแต่งตั้งบุคคลที่อาจมี
ผลประโยชน์กับผู้กระทำความผิด
มาดูแลคดีหรือไม่

คดีนี้ตั้งแต่ผมร้องเป็นคดีพิเศษเนี่ย

พอเวลาที่เราไป under กับกองภาษีเนี่ย

เขาเขาไม่เคยทำงานมา
กับเรื่องหมูเขาก็เลยไม่ขอทำ
พอไม่ขอทำพอวันนี้มาเปลี่ยนคำสั่งใหม่

เกรงกลัวอิทธิพลของนะครับ

แล้วก็เกรงกลัวอิทธิพลของนักการเมือง

พักไหน แล้วมีการลอบนำเข้าหมูเถื่อนถึงหนึ่งแสนตัว

เอกสารจ่ายเงินของบริษัทนำเข้าแห่งหนึ่ง โยงชื่อหมอฮะโยงชื่อหมอเจ้าหน้าที่ระดับสูงหน่วยงานหนึ่ง
แล้วได้รับค่าตอบแทนเป็นเงิน สามหมื่น บาทต่อตู้คอนเทนเนอร์
แต่ละรอบเนี่ยขนมาสามพันตู้คุณผู้ชมลองคูณกันดู
จึงเชื่อว่ามีผู้รับสินบนไม่ต่ำกว่าปีละเก้าร้อยล้านบาทครับ
อย่างไรก็ตามคุณอัจฉริยะยังตั้งข้อสังเกต กรณีบริษัทค้าปลีกรายหนึ่ง
ซื้อตับหมูและหมูสามชั้นจากบริษัทนำข้าวแห่งหนึ่ง
ทั้งที่บริษัทนำเข้าเนี่ยโดนดีเอสไอออกหมายจับ
แล้วเรื่องทั้งหมดอาจเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวนี้คุณผู้ชม
คือถ้าฟังคุณอัจฉริยะพูดนะเขาเอ่ยชื่อเลยนะ
บริษัทยักษ์ใหญ่นั่นน่ะคุณผู้ชมแล้วผมก็ลองไปไปดูในเพจเฟซบุ๊ก
ไปกับการส่งเสริมเกษตรกรมาโดยตลอดและไม่สนับสนุนการกระทำผิดกฎหมาย
และขอประนามการนำเข้าหมูเถื่อนที่ผิดกฎหมายอันส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในประเทศ
และยังมีท่อนหนึ่งคุณผู้ชมเขียนว่า
จากบริษัทนำเข้าดังกล่าวมาแล้วตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็คือปีสอง
เนื่องจากตรวจพบแล้วพบว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพ
เป็นเหตุให้บริษัทยุติการสั่งซื้อสินค้า
และในเวลาต่อมาได้เลิกรับซื้อตับหมูเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม อืม